ว่ากันที่เรื่องของความเชื่ออันนี้เนี่ยเป็นความเชื่อโบราณของชาวล้านนานะคะ
จัดเลี้ยงโต๊ะจีนผีป่าชา
ให้กับวิญญาณสัมภเวษีเวลาเขาไปเผาศพศพไร้ญาติอะไรแบบนี้
ในป่าช้าเนี่ยเขาก็จะมีการจัดพิธีแบบนี้ที
เพื่อที่จะให้ดวงวิญญาณของศพไร้ญาติของวิญญาณที่อยู่ในป่าช้า
ผุดไปเกิดอะไรแบบนี้เป็นความเชื่อของเขานะคะ
เขาก็เลยจัดโต๊ะจีนเลยพาไปดูกันหน่อย
ชาวบ้านแม่ใสค่ะที่ตำบลแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
เลี้ยงโต๊ะจีนผีป่าช้านะคะ
นี่เป็นความเชื่อโบราณของชาวล้านนานะ
ก็จัดที่สุสานบ้านแม่สายร่องไห่
จากการที่เอาศพรายญาติไปชาปนกิจนะคะ

ชาวบ้านนิมนต์พระสี่รูปมาทำพิธีนะคะ
แล้วก็มาเทศให้กับสัมภเวษีฟัง
เพื่อให้ไปสู่พบภูมิที่ดีตามความเชื่อค่ะ
ก็ตั้งโต๊ะจีนมีอาหารข้าวหวานเครื่องดื่มนะคะ

สำหรับถวายเพลงพระแล้วก็ให้ชาวบ้านที่ร่วมพิธีด้วยนะคะ
อีกส่วนหนึ่งก็จัดไว้ให้กับสัมภเวษีด้วยนะคะ
เขานั่งกินพร้อมกันแบบนี้ค่ะ
ทั้งคนแล้วก็ทั้งในส่วนของสัมภเวษีที่วางเอาไว้ว่างโล่งน่ะ

ใช่เหมือนกับงานเลี้ยงเลยเขาบอกให้คนกับผีกินอาหารพร้อมกัน

แล้วก็มีทางด้านของนายวีระสุขใหญ่นะคะอายุแปดสิบปีเป็นชาวตำบลแม่สาย
บอกว่าสุสานนี้เป็นสถานที่จัดพิธีชาปนกิจศพประจำตำบล
ครับ ถ้ามีชาวบ้านในสิบสองหมู่บ้านเสียชีวิต
ก็จะต้องมาทำพิธีชาปนกิจศพที่เนี่ยที่สุสานหรือป่าช้าแห่งเนี้ย
แล้วก็หลายรายเป็นศพรายญาติอะค่ะ ครับ
เขาก็เลยเชื่อว่าการทำพิธีแบบนี้เนี่ยจะทำให้วิญญาณสัมภเวษีต่าง
ผุดไปเกิดในภพภูมิที่ดี วันนี้ก็ได้ ทำโต๊ะจีนชีโต๊ะนี่เจ็ดโต๊ะแปดโต๊ะเนาะ เพื่อมาถวายพระเพื่อทำบุญอุทิศให้แก่เจ้าที่เจ้าฐานในสถานชาปนกิจชาปนบันแม่ใสหงไห้
นี่ก็เป็นความเชื่อโบราณของชาวล้านนานะคะ
เขาจัดที่อำเภอเมืองจังหวัดพยาวเป็นครั้งแรก
ชาวบ้านแม่สายบอกว่าก็จะจัดพิธีแบบนี้ค่ะ
เป็นประจำต่อเนื่องทุกปีนะคะ